เขามีสาวคนนึงค่ะกำลังเข้าพิธีครอบครูโนรา
แล้วจู่เธอมีอาการคล้ายกับองค์ลงแบบนี้เลย
เฮ้ยคุณผู้ชมคุณเชื่อสิ่งสิ่งนี้ไหมเชื่อในเรื่องนี้ไหมคุณจำได้ไหมเมื่อวานนี้เราเล่าไปอะ

เป็นหญิงสาวคนนี้แหละเธอทำการเข้าพิธีไหว้ครูหมอโนราหรือว่าโนราโรงครู
ซึ่งในระหว่างการทำพิธีอยู่เนี่ยนะคะ
สาวคนนี้เธอเป็นลมลงไปเลยฟุบไปเลย
แล้วก็เกิดอาการอย่างที่เห็นก็คือลุกขึ้นมาค่ะ
แล้วก็ร่ายรำไปแบบนั้นแบบนี้เห็นไหม

ชาวบ้านก็เลยเดินตามเธอแล้วพยุงตัวเธอ
เพราะว่าตอนแรกเธอเป็นลม กลัวจะล้มฟุบอะไรไป
เขาก็เชื่อกันว่าตายายโนราหรือตาหลวง
มาเข้าทรงร่างของเธอเธอหลับตาลำด้วยคุณดูสิ
ทางด้านชาวเน็ตในภาคใต้เนอะ
เขาก็เข้ามาคอมเมนต์สาธุสาธุยกใหญ่เลย
เขาบอกว่าพิธีโรงครูคือของดีประจำภาคใต้นะคะ
บางคนเขาก็ว่าเห็นแล้วขนแขน
Stand up ขนลุกค่ะคุณ

ขอให้ลูกหลานสุขภาพร่างกายแข็งแรง
บางคนบอกว่าเฮ้ยหายากนะที่วัยรุ่นจะมารับขันแบบนี้
ซึ่งเรื่องแบบนี้มันก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์เนาะคุณเนาะ
ยังไงดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอ้ยน่าตกใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมแล้ว